เมื่อวานี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับบรรดาแฟนของ
คุณยิ่งยง ยิ่งยงยอดบัวงามแน่จอมชี้นิ้วนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของวงการเพลงเมืองไทย
ถูกตัดสินในคดีช่อกงจำคุก ยี่สิบ ปี แต่ว่าได้รับการประกันตัวนะ
นี่ลดโทษลงมาแล้วนะจาก สามสิบ กว่าปีนะฮะวันนี้เป็นหน้าหนึ่งฟ้องช่อกง สิบเอ็ด ล้านคุก ยี่สิบ ปี
ยิ่งยงยอดบัวงามกับพวกอีกสองคนไม่รอลงอาญาเปิดบริษัทธุรกิจขายตรงเกษตร
วางห้าแสนประกันสู้อุทธรณ์
ก็คือสรุปเมื่อวานี้ได้รับการประกันตัวออกไปวงเงิน ห้าแสน บาทนะคะ
ซึ่งเกิดจากการที่ศาลจังหวัดมีนบุรีมีการอ่านคำพิพากษาตัดสินลงโทษจำคุกยิ่งยงยอดบัวงาม
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังแล้วก็พวกอีกสองคนรวมยี่สิบปีไม่รอลงอาญา
จากคดีธุรกิจช่อกงประชาชนก็คือชื่อบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัด
ต่อมาสารให้ปล่อยตัวชั่วคราวยิ่งยงในฐานะจำเลยที่ ห้า รวมถึงจำเลยที่ เจ็ด และ เก้า
ทุนประกันคนละ ห้าแสน บาทนะคะ โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลค่ะ
ภายหลังได้รับการประกันตัวก็ออกมาแบบนี้ผู้สื่อข่าวก็ยืนรอค่ะ
ซึ่งก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าขอโทษแฟนเพลงที่ทำให้ตกใจ
ซึ่งตัวเขาเองเข้าไปเกี่ยวข้องในส่วนของการโปรโมทสินค้าแต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียด
พร้อมยืนยันไม่เคยคิดช่อกงประชาชนนะคะฟังเสียงของยิ่งยงในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานเลยค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เราบกพร่องได้ แต่ก็น้อมรับ
คุณยิ่งยงก็บอกว่ายังไม่อยากให้รายละเอียดมากนะครับเพราะว่าต้องไปสู่ชั้นศาล ใช่ค่ะ
คือคุณยิ่งยงเขาก็นอกจากเป็นนักร้องแล้วนะ
เขาก็ยังทำบริษัทด้วยนะครับ
ก็คือบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัดในการประกอบธุรกิจ
จำหน่ายสินค้าเกษตรแล้วก็ขายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะ

แล้วก็มีชื่อของนายยิ่งยงยอดบัวงามถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีภรรยาของคุณยิ่งยงถือหุ้นเหมือนกันนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าสถานะล่าสุดของบริษัทตอนนี้จดทะเบียนยกเลิกบริษัทไปแล้วนะคะ
ซึ่งนายทะเบียนได้รับการจดทะเบียนตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมปี ห้าเจ็ด ค่ะ ครับ
ส่วนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณยิ่งยงโดนในคดีนี้
ก็เห็นว่าเป็นเพราะเรื่องของการโปรโมทโฆษณาขายสินค้าใช่ไหม
แล้วก็เรื่องของผลตอบแทนในลักษณะของธุรกิจขายตรง
แล้วก็บอกว่าผลตอบแทนมันจะอัพขึ้นเป็นวินาที
ซึ่งตามการโฆษณาในธุรกิจขายตรงผลตอบแทนที่มันยังยืนยันอะไรแบบนั้นไม่ได้
ไม่สามารถที่จะโปรโมทได้แบบนี้ว่ามันจะอัพขึ้นทุกวินาทีทุกวินาทีนะ
ดังนั้นก็เลยต้องต่อสู้กันชั้นศาลต่อนะครับ
ตอบแทนอาจจะได้เพราะว่าเป็นการขายของแต่ว่ามันจะดูเป็นแบบมันดูเกินไปอะค่ะ
แค่เป็นชั่วโมงเป็นรายวันเป็นรายเดือนก็เยอะแล้วนะ
อันนี้อัพทุกวินาทีเขาก็เลยมองว่าผิดนะครับ